คุณผู้ชมครับไปต่อที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
อันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่สบายใจเช่นเดียวกัน
เพราะว่าไปมีชายเร่ร่อนไปยืนสไลด์หนอนโชว์เด็กกันอยู่
เดี๋ยวจะไปทำลูกหลานเขาเข้ามันก็จะไม่โอเคนะ
สุดท้ายตำรวจก็ไปจับกลุ่มตัวได้

รับแจ้งว่านี่ฮะมีชาวบ้านเนี่ยนะ

แต่ผู้ชายคนนี้ไปอยู่ตรงโคนต้นไม้
ติดกับกำแพงวัดแล้วใกล้กับโรงเรียน

แล้วก็มีกระเป๋าเดินทางวางอยู่ข้างตัว
ลักษณะเป็นคนที่ไม่ได้มีที่พัก

เขาบอกอ๋อเดี๋ยวผมจะไปหาที่พักแถวนี้ครับ
พอเห็นตำรวจเขาก็ตกใจเลยครับ
แล้วก็ถามว่าแล้วจะมาทำอย่างนี้ทำไมไปสไลด์หนอนโชว์หรือเปล่า
แล้วเขาก็ตอบไปมั่วซั่วฮะเปล่าผมผมเคยเป็นรอปภเออผมอยู่ตรงนั้นตรงนี้เอออะไรอย่างนี้

ลิ้นรัวไปหมดเลยทีนี้นะฮะเออเออผมอยู่ตรงนี้ผมรู้จักกับพระที่วัดนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตำรวจก็อ่าพิรุษแล้วพิรุษเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็เลยมาขอทางวัดมาช่วยกวาดเศษใบไม้ที่มันหล่นแค่นั้นเอง
ตำรวจก็ใช่หรือเปล่าคุณครูเขาเห็นผู้ปกครองเขาเห็นคุณมาทำอะไรตรงนี้
นะฮะเพราะชายคนนี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้มีญาติไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
นะฮะแล้วก็มีประวัติก็คือเร่ร่อนไปตรงนั้นตรงนี้นอนตรงนั้นตรงนี้
โดยเฉพาะไปนอนหน้าร้านสะดวกซื้อที่บ้านฉางด้วย
นะฮะรวมทั้งนะฮะเป้ากางเกงเขาเนี่ย
ซิปมันรูดลงอยู่ ถามว่าจะรูดทำไมล่ะ
ไม่รูดขึ้นไปดีล่ะตำรวจก็แบบไม่เชื่อตามที่เขาให้การ
ว่าเขาไม่ได้ทำนะฮะตำรวจก็เลยพาตัวออกนอกพื้นที่ไป
นะฮะเพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้นะฮะมันก็มันไม่ควรเนอะ
ตอนแรกก็กวาดเศษใบไม้อยู่อะกวาดไปกวาดมาไอ้มือนึงกวาดอีกมือนึง
ก็ล้วงไปที่เป้าแล้วก็รูดซิปลงมาแล้วก็สไลด์หนอนสำเร็จความไข้โชว์
ซะอย่างนั้นนะฮะก็เลยแบบเออมันก็ไม่ดี

นอนที่สาราริมทางเข้าบริเวณประตูโรงเรียนมาสามวันแล้ว

บางครั้งทำกางเกงหลุดบ้างอะไรบ้างมันก็อุจจาตาแหละ

ไม่ควรจะได้เห็น ไปอยู่ที่ควรจะอยู่ดีกว่า นะครับ ใช่ ครับ